ส่วนเรื่องด้านหลังของเราเนี่ยโอ้โหฝั่งผู้ชายเนี่ย
เขาก็ส่งพัสดุอยู่ดีทำไมอะมาถึงเนี่ยรัวยิงเลยนะ
กระสุนปืนนี่เกลื่อนไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะไปตรวจสอบกันหน่อย
มีเหตุยิงกันคือตัวคนตายเนี่ย
ขับรถเป็นกระบะตู้ทึบส่งของ
อันนี้คือทำเป็นเหมือนกับเป็นงานอดิเรกเป็นรายได้เสริมนะ
ใช่ครับ แล้วตอนแรกยังคุยกับทางภรรยาอยู่เลย
ภรรยาจะรอกินข้าวแล้วทางฝั่งสามีบอกว่ากินไปก่อนเลย
ยังต้องส่งของอีกสองสามที่ใครจะคิดว่าหลังจากนั้น
สามีไม่ได้กลับมาทานข้าวด้วยแล้วนะถูกยิงเสียชีวิตอยู่แบบนี้
พอภรรยามาถึงที่เกิดเหตุนะตำรวจแจ้งว่าสามีของเธอ
ถูกกระหน่ำยิงคุณหลายต่อหลายนัดเหมือนคนยิงเนี่ยแค้น
ตัวภรรยาตกใจเลยว่าไปมีความแค้นกับใคร
ตำรวจภูทรเมืองลบบุรีแล้วก็แพทย์รวมถึงพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเหตุการณ์
แล้วกระจกด้านขวาเนี่ยแตกละเอียดไปหมดเลย ข้างในเจอร่างของนายเอกหรือว่านายอัครเดชศรีสะอาดอายุ ห้าสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบค่ะ
เจอเป็นปลอกกระสุนปืนเก้ามมเกลือนเลย
ตั้งแต่ท้ายรถจนถึงประตูด้านขวาฝั่งคนขับเนี่ยสิบห้าปลอก
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นนะเขาบอกว่าดูทีวีอยู่ได้ยินเสียงตอนแรก
ก็ปั้งปั้งปั้งดังมาสามนัดก่อนหลังจากนั้นนี่โอ้โหนับเสียงกระสุนปืน
นับเสียง ไม่ไม่ถ้วนจริงค่ะเพราะเขายิงแบบต่อเนื่องมาก
แต่ว่าชาวบ้านเขาได้ยินแต่เสียงเขาไม่เห็นเหตุการณ์
ทีนี้มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ค่ะเล่าให้กับนักข่าวของเราฟัง
บอกว่าตอนนั้นเธอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตรงนี้
เห็นผู้ชายคนนึงเนี่ยสวมเสื้อคลุมลายพราง
ขี่มอเตอร์ไซค์จำไม่ได้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
แล้วเสียงปืนมันก็ดังหลังจากเสียงปืนสงบลงเนี่ยนะ
ผู้ชายคนนั้นขี่มอเตอร์ไซค์ใช้เส้นทางลบบุรีวังม่วง
ทีนี้ตอนคนที่เห็นเหตุการณ์ไปดูก็เลยรู้ว่าเอ้า
ไอ้เสียงปืนที่มันดังรัวเมื่อกี้ยิงกันตายนี่นะ
ตะโกนบอกชาวบ้านเลยมีคนถูกยิงมีคนถูกยิง
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจค่ะ ขี่รถมาโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรเห็นแต่ว่าเขาวกกลับแค่นั้นเองเขาขี่ไปหน่อยแล้วเขาก็วกกลับ ไอ้ตอนยิงป้าไม่ไม่เห็นเลย รู้สึกจะเป็นสีดำนะแต่ป้าจำไม่ได้นะป้าก็ขี่รถมาป้าก็ไม่ได้ป้าไม่ได้เปิดหมวกกันน็อกป้าก็ใส่หมวกกันน็อกค่ะ วกกลับแล้วยิงหรือว่ายิง มีหมวกกันน็อกมีอะไรไหม อันนี้ป้าก็ไม่
นี่ค่ะคนที่บอกว่าเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นนะ
อกจากนั้นคุณผู้ชมค่ะคนที่สูญเสียกันบ้าง
ภรรยาของผู้ตายค่ะนางแก้วตาศรีสะอาด
บอกแบบนี้นะสามีเธอเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ที่ห้าง
ที่ลบบุรีปกติเวลาเลิกงานแล้ว
สามีก็จะเหมือนกับทำอาชีพเสริม
หารายได้เสริมโดยการที่มารับจ้างส่งของ

ปกตินะโอเคสามีอาจจะมีแบบว่าหงุดหงิดอารมณ์ร้อนบ้าง
แต่ก็ไม่ได้เคยไปมีเรื่องกับใครนะ
เธอบอกว่าเธอยังโทรไปหาสามีอยู่เลย
ตอนค่ำว่ารอกินข้าวอยู่นะ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตัวภรรยาจะไปหาหมอ
แล้วสามีบอกว่ากินไปก่อนเลย

ไม่คิดไงว่าสามีจะถูกยิงจนตายค่ะ

เขาก็ทั่วไปอะค่ะเขาก็มีบ้างอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย

ทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าอะไร

วันนี้มีอะไรไหม มีราง

ไม่มีนะหนูไม่มีอะไรเลยหนูไม่ได้ทำกับข้าวนั่งคอยเขาวันนี้หนูก็กินบอก
ก็หนูกินข้าวก่อนเพราะพรุ่งนี้หนูต้องไปหา
หมอ ไปเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกกินไปเลย

ปมสาเหตุมันมาจากอะไรกันแน่

เจอเป็นปลอกกระสุนตกเกลื่อนอยู่สิบห้าปลอกใช่ไหม
แต่พอไปชนะสูตรร่างของผู้ตายแล้วเนี่ย
มีแผลทั้งหมดสิบเจ็ดแห่งค่ะ
ตรงราวนมซ้ายนะคุณโดนยิงสามแผล
เจ้าหน้าที่คิดว่าจังหวะที่มือปืนก่อเหตุ
น่าจะมีการยิงซ้ำจนหมดแม็กซ์ค่ะ
เพราะว่าแมกกาซีนนึงเนี่ยจะมีกระสุนประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นัดนะ
เบื้องต้นตำรวจก็คิดว่ามือปืนอาจจะมีการจอดรถ
คุยกันแล้วก็ไล่ยิงมาหรือเปล่าเพราะว่ารถไหล
มือปืนคงจะมาคนเดียวตามมาค่ะยิงเสร็จแล้วก็เลี้ยวกลับ
่งหน้าไปทางถนนลบบุรีบ้านโคกตูมเลี้ยวไปทางซ้าย
มุ่งหน้าโคกตูมอำเภอเมืองลบบุรี
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปไล่กล้องวงจรปิดดูค่ะ
เบื้องต้นเจอแล้วนะรถต้องสงสัย
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ตำรวจบอกว่า
ขอเก็บข้อมูลมากกว่านี้ก่อน
แล้วก็นำพยานที่อยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ

เดี๋ยวต้องไปหาตัวให้ได้ค่ะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุอุกอาจ
มายิงแบบรัวแบบนี้นี่คือใครและทำไปทำไมนะคะ ครับ ใช่ฮะ